ซึ่งปีนี้นะคะกลับมาจัดไกลถึงฮ่องกงเป็นปีที่สองค่ะ
โดยมีคนดังอีกเพียบที่ใจดีมาร่วมหาเงินระดมทุนนะคะ
เพราะทั้งคอยให้การสนับสนุนอย่างจริงจังมาโดยตลอด
โดยเป็นทั้งเพื่อนที่ยอดเยี่ยมเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง
ซึ่งตอนนี้ก็ผันตัวมาเอาดีด้านแฟชั่นและกำลังไปได้สวย
แน่นอนว่าวงการนี้อ้าแขนรับคนที่มีพรสวรรค์อย่างเธอเสมอค่ะ
นอกจากซุปตาฮอลลีวูดแล้วนะคะก็ยังมีคนดังฝั่งเอเชียอีกหลายคนที่ไปร่วมงาน
ทั้งนักแสดงสาวโจเซิลนักร้องดังโคโคลี
รวมถึงนักแสดงสาวประเภทสองจากบ้านเราค่ะปอยตรีชดา
โดยมีโชว์จากหลังนักเปียโนชาวจีน
และนักร้องจากฝั่งอเมริกาอย่างอโลแบล็ค
มาร่วมสร้างบรรยากาศให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะ
สามารถเรียรายเงินได้มากกว่า สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือราว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ
ซึ่งในปีนี้ทางองค์กรคาดว่าน่าจะได้มากกว่าในปีที่ผ่านมาค่ะ